อีกหนึ่งคนที่หลายคนก็รอคอยนะคะว่าตำรวจจะจับเขาได้ไหม
เสียแป้งนาโนตนะคะวันนี้หนึ่งสัปดาห์พอดี
หลังจากเกิดเหตุประทะกันบนเทือกเขาบรรทัศน์ครับ
ยังไม่เจอตัวแต่เหมือนจะเจอรอยเท้าค่ะอ่า
วันนี้มีรายงานมาเหมือนว่าจะเจอรอยเท้าที่คาดว่าน่าจะเป็นของเสียแป้งอยู่ใกล้ๆกับจุดปะทะนะคะ
ซึ่งจุดตรงนั้นสามารถเชื่อมลงไปที่หมู่บ้านได้ด้วย
วันนี้มีเจ้าหน้าที่ไปเติมกำลังอีกแล้วพี่อุ๋ย ครับ
ชุดเสือดำเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดตรังนะคะ
อ่าเป็นตำรวจไปเติมเพิ่มอีกสิบหกนายขออภัย
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษภูทรจังหวัดพัทธลุงไม่ใช่ตรังนะ
ครับนี่ค่ะชุดเสือดำสิบหกนายมาแล้วก็คือแต่งตัวมาเต็มยดเลย
เขาก็ดำสมชื่อเหมือนกันนะคะแต่งกายค่อนข้างรัดกลุ่มเลย
พร้อมที่จะเข้าป่าลาดตระเวนบ่ายโมงตรงค่ะ
เสือดำสิบหกนายเดินเท้าลาดตระเวนเข้าไปที่เชิงเขาบรรทัศน์
หลังน้ำตกท่าช้างใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างที่พัทธลุงนะคะ

เราได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะ

อยากจะไปก็ไปอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็อนุญาตให้เราตาม

ดำป้องกันแสงแดดและพรางตัว

แขนซ้ายมีเชือกสีแดงอยู่อย่างที่บอกว่าข้างบนเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายหน่วยมาก

จะได้รู้ว่าหน่วยไหนเป็นหน่วยไหนทำอะไรยังไงไปแล้วบ้างนะคะ
เสือดำเดินเข้าป่าไประยะทาง

ก็ไปเจอขนำชาวบ้านในพื้นที่ที่
เป็นจุดตั้งด่านสกัดแล้วก็เป็นจุดพักผ่อนเจ้าหน้าที่

เสบียงอาหารแล้วก็อุปกรณ์ต่างนะคะ
ใช้สำหรับปฏิบัติการในป่าเทือกเขาบรรทัศน์

ที่ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปใกล้
ใกล้ตรงนั้นนะก็คือให้สังเกตการณ์อยู่แค่

เจ้าที่ตำรวจชุดตำรวจภูธรภาคเก้านะครับได้นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
เดินเข้ามาที่ชายเขานะครับเทือกเขาบรรทัดนะครับ
โดยด้านหน้านี้เป็นขนำนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ายึด
และเป็นจุดหลักนะครับที่จะส่งกำลังเข้าไปในเทือกเขาบรรทัศน์ครับ
และเมื่อสักครู่นี้ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ได้เดินเท้าเข้าไปจำนวนประมาณสิบหกนายนะครับขึ้นไปที่เทือกเขาบรรทัด
โดยมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่พบขนำแห่งใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นจุดต้องสงสัยจึงนำกำลังเข้าไปปิดล้อมครับ
หลังจากนั้นชุดเสือดำก็เดินเข้าป่าลึกไปอีกรอบนึงนะคะ
ลาดตระเวนขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัศน์ท่ามกลางสภาพพื้นดินที่เปียกแฉะ
เพราะว่าเขาบรรทัศน์เนี่ยฝนตกตลอดเลยค่ะเส้นทางขึ้นเขาบรรทัศน
อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างจังหวัดพัทธลุง
ป่าจะไม่ค่อยรกทึบเท่ากับฝั่งสตูลนะคะก็จะยังพอมองเห็นทางเดินอย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะ
พอเดินขึ้นไปเรื่อยไปเจอขนำของชาวบ้านหลังนึงนะคะ
ที่มีการเลี้ยงแมวอยู่เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าขออนุญาตตรวจค้นหน่อย
อ่านี่ค่ะเจ้าแมววิ่งไปแล้วทางด้านชาวบ้านเขาก็ให้ตรวจค้นนะคะ
ก็มีการยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยเบื้องต้นตรวจสอบดูแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร
ก็น่าจะเป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ทั่วไปนะคะ
ต่อมาชุดเสือดำได้รับรายงานมาค่ะว่ามีเพลิงพักต้องสงสัยอยู่ในป่าลึก
ลักษณะเหมือนเป็นเพลิงพักพิงขนาดเล็กปลูกติดกันสิบหกหลัง
คล้ายคล้ายทัพของชนเผ่ามันนิ มีการเอาท่อนไม้มาทำเป็นเสา
เอาใบไม้มามุงหลังคาส่วนที่พื้นก็เอาใบไม้กับกิ่งไม้ปู
เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนสร้างอยู่ในสวนยางพารา
อยู่ใกล้กับน้ำตกท่าช้างห่างจากเชิงเขาประมาณสองกิโลเมตร
ทางทิศใต้ของอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างนะคะแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรึงกำลังปิดล้อมแล้วก็ตรวจค้นเพลิงพักเลย
เผื่อจะเจอเบาะแสอะไรบ้างเบื้องต้นเนี่ยที่เจอมีแต่กองเสื้อผ้า
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางส่วนนะคะคาดว่าน่าจะเป็นของชาวมันนิ
พัทธลุงที่ย้ายออกไปก่อนหน้านี้ประมาณสักห้าวัน
คือชาวมันนี้เนี่ยเขามาพักอาศัยอยู่แถวน้ำตกท่าช้างอะค่ะ
จนกระทั่งรู้ข่าวว่ามีตำรวจปิดล้อมป่าล่าตัวเสียแป้ง
เช้าวันนี้พอเห็นเจ้าหน้าที่เข้าป่ามากันเยอะก็คงจะย้ายถิ่นฐานออกไปค่ะ
ก็เลยเหลือเป็นเหมือนกับเพลิงพักพิงแบบนี้เหลือเอาไว้

ช่วงนี้ใช่ไหมพี่ ครับซอยออก ยกอยู่ในนี่นะแม่

จากนั้นชุดเสือดำก็เดินเข้าป่าลึกไปอีกนะคะแล้วก็ได้รับรายงานจากชุดไล่ล่าที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ว่าพบรอยเท้าค่ะ มีการพบรอยเท้าที่เชิงเขาท้องที่หมู่เก้าตำบลตะโหมด
อำเภอตะโหมดนะคะอยู่ทางทิศเหนือของ
แล้วก็คาดด้วยว่ารอยเท้านี้น่าจะเป็นรอยเท้าของเสียแป้ง
เพราะว่ารอยเท้าจุดนี้มันอยู่ใกล้จุดปะทะเลย
และจุดที่พบเห็นรอยเท้าก็เป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อลงมายังเชิงเขาได้ด้วย
เจ้าหน้าที่เร่งกระจายกำลังเดินเท้าเรียงหน้ากระดานโอบล้อมพื้นที่เลยนะคะ
เพื่อจะตรวจสอบรอยเท้านี้ ก็ยังไม่เจอสิ่งผิดปกติค่ะ แม่ แต่เราก็
แต่เขาคาดว่าจะเป็นของเสียแป้งอะนะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมีการเข้าตรวจสอบตามเพลิงพักชนเผ่าที่อาศัยอยู่ตามแนวเทือกเขาบรรทัดในเส้นทางนี้ด้วยนะคะ
เผื่อว่าจะมีเบาะแสอะไรของเสียแป้งบ้างอืมล่าสุดช่วงเย็นหกโมงครึ่งค่ะ
คุณไก๊ติดตามตำรวจชุดลาดตระเวนในพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างฝั่งทิศใต้นะคะ
โดยมีร้อยตำรวจเอกสราวุธเต็มรามรองสารวัตรสืบสวนสภ.ตะโหมดเป็นหัวหน้าชุดลาดตระเวนให้ข้อมูลแบบนี้
พื้นที่เชิงเขาหลังอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญค่ะ
ล่าสุดมีการตรวจพบรอยเท้าต้องสงสัยเดินมุ่งหน้าลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
ตรงเชิงเขาบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างทางทิศใต้
และเจ้าหน้าที่เองก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีนะคะ
ในการขออาศัยชายคาของขนำเป็นจุดพักพิงแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์
เพราะฉะนั้นถ้าเคลื่อนไหวตอนกลางคืนเนี่ย หาตัวยากนะ อ่า

แวะพักใช่ไหมคะ ตามเพลิงขนำของชาวบ้าน ครับ
ก็มีการต้มถั่วลิสงกินยำว่างด้วยเวลาเข้าเวรนะคะ
เพราะว่าข้างบนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทานหรอกเพราะว่าต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเนาะ

ในขณะที่แซ็กต้องกินไก่สดนะ
ได้กินถั่วลิสงต้มแล้วนะ
จากที่เมื่อวานโดนท่ากัดเนาะ
ดีกว่าไก่สดเยอะเลยนะไก่นะ อ่า ยิ้มออก ฮะ ดิบ อ้าว อ้าว

ไม่ได้หยิบที่เขาต้มหรือเปล่าไก๊
ไหนบอกอร่อยไงบอกดิบแล้วยิ้มแห้งเลย
แต่เขาบอกว่าก็เอาไว้กินเป็นของว่างเวลาเข้าเวรนะคะ
จริงถั่วมันเป็นโปรตีนไงพี่อุ๋ย

ที่เส้นทางติดกับอำเภอตะโหมดเนี่ยนะคะ

ตามจุดสำคัญจุดสำคัญเนี่ย

เมื่อกี้นี้เห็นแว๊บ

บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ประกอบอาชีพกรีดยางนั่นแหละ

ถ้าเหตุการณ์ไล่ล่าเสียแป้งยังยืดเยอะต่อไปเนี่ย

บอกขอไปกรีดยางหน่อยเถอะไม่มีกินแล้ว

เราได้ออกไปตัดยางกันบ้างไหมไปกรีดยางกันบ้างไหม ไม่ไม่ไม่

แล้วส่วนใหญ่รายได้เราแต่ละคน
ก็มาจากเนี่ยสวนยางส่วนมาก
แปลว่าเรามีรายได้วันต่อวัน ครับวันต่อวัน

จ่ายอย่างเดียวครับเดือดร้อน

ทำมาหากินอะไรกันไม่ได้เลย

วันต่อไปนี่ถ้าถ้ายังจับเสียแป้งไม่ได้นี่

นี่นะฮะกลางคืนก็ยังออกรัดตระเวนกันอยู่เลยนะ

ไม่รู้จริงมันกว้างมากอะพี่อุ๋ยเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย

มันกว้างแล้วต้นไม้ก็สูงลกทึบไปหมด

วันที่เจอเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์

ถ้านับตั้งแต่วันที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย
วันนี้ยี่สิบสามวัน ใช่ค่ะ

ไร้ร่องรอยเจอแต่ลูกสมุนของเสียแป้ง

บนเขาเนี่ยตอนนี้กันตัวไว้เป็นพยาน
ตอนนี้ยังไม่เจอเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครช่วยต่ออีกหรือเปล่า
นะไม่รู้มีเซตที่สามต่ออีกไหม

ไม่มีอาหงไม่มีอาหารไม่มีน้ำเนี่ยไม่น่ารอด

เนี่ยหลายคนเลยบอกเพราะเมื่อกี้บอกเจอรอยเท้าแล้วมันลงไปเชิงเขาได้อะ
หรือเขาหนีไปตั้งแต่วันปะทะแล้วหรือเปล่า

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจภูทรภาคเก้านะครับ

ป่าของภูผาเพชรนะฮะ

หน่วยพิทักษ์ป่าภูผาเพชรบอกว่าเส้นทางนี้
มันสามารถเดินทางเข้าออกผ่านหมู่บ้านได้
แต่ระยะทางมันค่อนข้างไกลนะครับ
จากการสำรวจเนี่ยต้องใช้ยุทธวิธีที่ฝึกมานะครับ

มีต้นไม้หักล้มขวางทางด้วยนะครับ

ไม่พบความเคลื่อนไหวของเสียแป้ง

ภาคเก้าใช้เวลาในการลัดตระเวน สี่ถึงห้า ชั่วโมง
แล้วก็กลับลงมาที่ฐานด้านล่างเมื่อหกโมงเย็น
โดยบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยจะจัด เวรเนี่ยเข้าทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
แต่ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังแม้ตอนนี้ยังไม่พบวี่แววของเสียแป้ง
แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเผื่อเจอตัวขึ้นมา
ค่ะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะสู้หรือว่าจะมอบตัวหรือจะอะไรยังไง
ตรงจุดนี้จะมีชาวมันนิอาศัยอยู่นะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ขอให้เช้าวันนี้ตอนนี้งดออกล่าสัตว์หรือว่าหาของป่าก่อนนะครับ
ทำให้เขาก็เดือดร้อนเหมือนกับชาวบ้านที่ไปกรีดยางในพื้นที่ป่าไม่ได้นั่นแหละ
คุณแซคนัทวินวันนี้ได้คุยกับชาวมันนินะฮะ
แต่ละคนก็จุดไฟไว้ที่บ้านของตัวเองนะฮะ
เพื่อนี่ฮะ สร้างความอบอุ่น ไล่ยุงไล่แมลงทำอาหงอาหาร
นี่นะครับเท่าที่จะทำได้ก็นั่งคุยกันอยู่
บอกตอนนี้ถ้าออกไปหาของป่าก็ออกได้แค่ใกล้ที่อยู่เท่านั้น
วันนี้ก็เลยได้มันมาปิ้งกินกัน
นี่แซคก็เลยบอกแม่
ไก่ถั่วต้มใช่ไหม

นี่ลุงแป้นแกบอกแกไปได้มันมากำลังจะปิ้งให้ลูกกับเมียกิน

แล้วดูดูดูน้องเขามองนั่น
นี่เด็กมองเลย
มองเลยเพราะว่ากินก่อนอะไรเห็นไหมสองคนอะ

เป็นไง หวาน อยู่ได้มันสำปะหลังนะอันนี้เขาเรียก มันเผา หวาน เป็นไง อยู่ได้อยู่ป่าได้แสดงว่าเนาะอืม อันนี้

แต่ว่าการล่าสัตว์ของกลุ่มมันนี้ที่ตอนนี้ออกไปไม่ได้เนี่ยนะฮะ

เขาจะใช้วิธีการเป่าลูกดอกเมื่อวานก็เห็นอยู่นะฮะ
ปลายลูกดอกเขาก็จะมีพวกอ่า
น้ำยงน้ำยาอะไรของเขาที่เคลือบเอาไว้นะครับ
เป็น นี่การเป่าลูกดอกอาบยาพิษที่ทำมาจากยางต้นเขี้ยมนะฮะ
มันไม่ได้ว่าถึงตายอะไรนะครับ
นี่ฮะทางพี่แป้นแกก็เลยสาธิตให้คุณแซคดู
ว่าเวลาไปเป่าลูกดงลูกดอกเนี่ยทำยังไง
คุณผู้ชมครับในการล่าสัตว์ของชาวมันนินะครับ
เขาก็จะมีการเป่าลูกดอกซึ่งบริเวณลูกดอกเนี่ย
ก็จะมีการป้ายนะครับเป็นยางของต้นไม้ซึ่งเป็นยาพิษ
หากไปโดนเข้ากับสัตว์แล้วเนี่ยทำให้สัตว์นะครับตกล่วงลงมา
จากบริเวณที่อยู่บริเวณด้านบนกับปลายต้นไม้นะครับ
ทำให้ชาวมานี้เนี่ยสามารถที่จะดำรงชีพ
อันนี้ก็คือการเอาตัวรอดตั้งแต่สมัยยุคก่อนแล้วนะครับ
จนถึงปัจจุบันก็ยังมีการเป่าอยู่นะครับเป่าลูกดอก
เดี๋ยวให้พี่เขาเนี่ยเป่าดูนะครับว่าจะเล็งไปแล้วที่เป้าจะแม่นขนาดไหนฮะ มันไม่ฮัก
นี่ฮะ แกเป่าเนี่ยพี่แป้น ต้องเล็งก่อนนะ นี่
พอพี่แป้นก็สาธิตนะฮะ
นี่ฮะ น้องมิ้นว่ายากไหมล่ะ

ก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมขอลองหน่อย

อ่านี่ โอ้โห
ก็เลยลองนะฮะคือทางพี่แป้นบอกก็
เอาลูกดอกใส่แล้วก็ นี่เอาปุ๋ยของต้นไม้มายัด
แล้วก็เป่าลมออกไปจากท้องเนี่ยอัดให้เต็มแรงแล้วก็เป่าไว้มือให้นิ่ง

เฮ้ย แม่นว่ะ ดูดิ แม่นแม่น
อยู่ในป่าก็รอดตายแล้วแซ็คเอ้ย
นี่นะครับคือทางชาวมานี่บอกว่า
ฝีมือของแซคก็ใช้ได้นะฮะอ่า
แต่อันนี้ก็คือวิธีการดำรงชีพของเขานะ
แต่ถ้าถามว่าชีวิตณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง
นี่พี่แป้นแกบอกว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยกลัวเรื่องความปลอดภัยมาก
ต่อให้เจ้าหน้าที่ไม่ห้ามเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าป่าลึก
เพราะไม่รู้ว่าจะเจอเสียแป้งนาโนตหรือเปล่าไม่รู้เขาอยู่จุดไหน
ตอนนี้ก็อาศัยอาหารที่ทางการนำขึ้นมาให้
เพราะปกติเนี่ยเขาต้องออกไปหาของป่ากัน
เพื่อเอามาประทังชีวิตเอามาใช้ในการดำรงชีพ
หาจัดก็ไม่ได้ ต้องหาข้างนอก
ช่วงนี้เขาสั่งยังไงบ้าง ก็สั่ง
ห้ามไปป่า ห้ามขึ้นควนห้ามไปไปนี่ไปนี่
ต้องออกข้างนอกเนี่ยอย่างเดียว
เส้นทางพวกนี้มันเดินออกไปได้หลายทางไหมครับ
มีหลายทางครับทางนี้ก็ออกได้ทางนั้นก็ออกได้ครับ
แต่ว่ามี น่าว่ามันเดินไม่ถึง ครับ กลัวเรื่อง
กลัวเรื่องความปลอดภัยกัน ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างในมันนี้ ใช่ใช่ครับ ชาวบ้านก็ดี กลัว กลัวกันไหม กลัวอยู่
ใช่ มีนะอำเภอมีอะไรก็มาดูแลตลอด
แล้วท่านผู้ชมของเรานี่ก็ เหลือเกินจริง ๆมีทาง YouTube Live ที่ ทำไมคะ

แซคหน่อยกำลังเป่าทดลองเป่าลูกดอกเนี่ยที่ผู้ชมท่านผู้ชมเตือนมาน้องมิ้น

เป่าเดี๋ยวลูกดอกมันย้อนเข้าปากนี่ยุ่งเลย

โอ้แต่ เห็นอย่างนี้ผมว่าไม่ง่ายนะ
ไม่น่าง่ายเลยค่ะมินว่ายากมันต้องใช้แรงเยอะมากนะ
เพื่อที่จะให้ลูกดอกมันพุ่งออกไปแล้วแหมระยะทางอีกอะค่ะ

เพื่อเพื่อให้แบบโอ้โหแบบเนี่ยเห็นไหม
ถ้ามือไม่เกร็งแบบแม่นนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ

วันนี้กินไก่สดเป่าลูกดอก

เราก็ลงพื้นที่กันเสียแป้งนาโนตก็ไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่
เห็นไหมมี ขนำมีกระต๊อบ มีทางขึ้นลง เดินก็ได้จักรยานยนต์ก็ได้มีเช้าวันนี้อยู่ อ่า อะ ค่ะ
ลงเขาบ้างดีกว่าพี่อุ๋ย เราอยู่บนเขามาหลายวันแล้ว เป็นยังไง

เขาก็ยังคงไล่กล้องวงจรปิดดูทุกเส้นทางที่คาดว่า
อาจจะเป็นไปได้อะค่ะคือจริงจริงเนี่ยไอ้เส้นทางกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าเขาคงดูกันมาหลายรอบหลายตัวแล้วเหมือนกันไล่ตั้งแต่วันที่เสียแป้งเนี่ย
หนีออกจากโรงพยาบาลมาล่าสุดทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดแถวบ้านเสียแป้งนะคะ
ตีสี่ยี่สิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบสองตุลาคมก็คือวันที่เสียแป้งอะ
หนีออกจากโรงพยาบาลมานั่นแหละอืม ดูนะคะ รถผ่านไปหนึ่งคันคันนั้นคือ
เมอร์ซีดิสเบนส์สีดำ อ่า ขับไปทางตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์
จังหวัดพัทธลุงมุ่งหน้าจังหวัดตรัง ซึ่งจุดนี้ผ่านเทือกเขาบรรทัดได้
ซึ่งรถเบ้นสีดำสีดำคันนี้เนี่ย มันไปคล้ายกับรถของเมียเสียแป้ง
อืมที่เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมปีหกสอง
แล้วก็รู้มาด้วยว่าเสียแป้งเนี่ยมีรถเบ้นสีดำกันกระสุนหนึ่งคันนี่ นั่น
นั่นนั่นนั่นภาพด้านขวานี่คือภาพเมื่อปีหกสองนะคะ
ที่ว่าเคยประสบอุบัติเหตุนะคะ น่ะเบ้นสีดำคันนี้ ครับ
เขาบอกว่าในกล้องวงจรปิดลักษณะคล้ายกันมาก เราได้ภาพตอนที่เสียแป้งเอารถเบนซ์สีดำกันกระสุนไปเจิมกับหลวงพ่อด้วยนะคะ
เมื่อกันเมื่อกรกฎาคมปีหกสามในภาพเนี่ยเสียแป้งเป็นคนลงเอาไว้เองนี่นี่
ลงไว้เองเลยและเขียนบอกอย่าดื้อแล้วนะลูกซ่อมกันเหนื่อยแล้วครับ
เจิมแล้วครับ นี่ค่ะแต่ก็ยังไม่รู้นะว่ารถเบนซ์คันนี้เนี่ย
กับรถเบนท์ที่เห็นวิ่งผ่านฟึ๊บไปเมื่อกี้นี้ในกล้องวงจรปิด
จะใช่คันเดียวกันไหมและยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ในภาพวงจรปิดภาพขวามือเนี่ย ครับ ใครเป็นคนขับรถคันนี้
คือสมมุติถ้าเกิดว่า มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเนี่ย
แต่ว่าภาพรถเบนส์ที่วิ่งไปเส้นทางที่ว่าจะมุ่งไปทางเขาบรรทัศน์เนี่ย
ค่ะ ใช่มันก็คือช่วงเวลาที่ มันคือช่วงตีสี่ใช่ไหม
มีรายงานว่าเป็นช่วงเวลาที่เสียแป้งขึ้นเขาบรรทัศน์
คือเสียแป้งเนี่ยที่เห็นรถกระบะสีขาวที่ในปอยรับออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ขับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปยังเส้นน้ำตกที่จะขึ้นเขาบรรทัศน์เนี่ย
ประมาณช่วงตีสอง แล้วก็มีคนรับขึ้นรถจักรยานยนต์ไป อืม
อ่านี่เห็นไหมอันนี้อันนี้ตีสองสิบสี่ อ่า ค่ะ
อันนี้แล้วก็จะต่อด้วยภาพจักรยานยนต์ ที่มีคนมารับเสียแป้งต่อจากรถในปอยเนี่ย ใช่ค่ะ อืม
นี่อันนี้ก็ประมาณสักตีสามตีสองตีสาม
แล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยภาพรถเบนท์เมื่อสักครู่นี้ อ่า
เป็นตอนตีสี่ ซึ่งรถเบนท์นี่ก็ช่วงตีสี่ ใช่
ก็มุ่งหน้ามาทางเขาบรรทัศน์เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะจะเกี่ยวหรือจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
เป็นรถต้องสงสัยอยู่ อ่า ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ย เคยมี อดีต